มาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะต้องเรียกต้องเรียกบอกว่าสมมงจริงนะคะ

พี่แจ๊ค พี่แจ๊คตะลึงแพนเค้กใช่ไหม ว้าว

ใหญ่จัดมาเลยของจริงค่ะเห็นแค่ชุดว่าใหญ่แล้ว
แต่จริตตอนเดินโอ้โหพร้อมลิปซิกไอวิวสวาย

พอหลังจบโชว์ภาพนี้กลายเป็นไวรัลค่ะ
เอามาลงเพจบันเทิงไทยรัฐคนกดไลค์กดแชร์สนั่นค่ะ
ชื่นชมไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่า inner สาวแพนเค้ก

เมื่อวานนี้นะคะเราก็ได้เจอสาวแพนเค้กมาร่วมงานอีเวนต์ค่ะ
ก็เลยเอาคำชื่นชมจากชาวเน็ตมาอวยยศให้สมมงจริงนะคะ
ซึ่งสาวแพนก็ก้มลงเลยนะคะ น้อมรับคำติชมค่ะ พร้อมกับบอกว่าได้เห็นชุดก็เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันค่ะ อาจจะมีความ
ตอนเดินนะคะ เพราะว่าด้วยความแบบ มันรัด โอ้นะคะ แต่ว่าด้วยความ inner ไง inner นางแบบ international อยู่แล้ว อะไรที่ท้าทายแบบนี้เธอก็ตั้งใจแล้วก็จัดเต็มสนุกไปกับมันค่ะ ชุดมันยาก เออ อืม

ทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสเดินแบบเราก็จะรู้สึกว่ามันมันคือสิ่งที่เรารักอะเนาะ
และยิ่งมาในชุดคราวนี้พี่ๆก็จะบอกว่ามันคืออะไรง่ายๆเนี่ยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใส่เลย
อะไรง่ายเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่เลย
พอมาเห็นชุดก็ว้าว มาเป็นช่อใหญ่โตชุดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พยายามซ้อมอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็กะว่าเออก็คงเป็นเพลงสนุก
ก็เลยรู้สึกว่าณโมเมนต์ตรงนั้นมันก็เลยแบบสนุกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยตามฟิลไป
คนก็อาจจะเห็นอะไรที่มันมันคนละคนละสไตล์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีโอกาสได้ได้
มีหลาย ๆ รูปแบบให้คนได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็สนุกดี

นอกจากนี้ค่ะเรายังได้อัปเดตเกี่ยวกับแพลนการมีน้องด้วยค่ะ

แพนเค้กก็บอกว่าจริงแล้วก็คือขอลุยทำงานเต็มที่ก่อนค่ะ
ตั้งใจว่าจะไปลุ้นลูกปีหน้าเลยค่ะ
ส่วนเรื่องการเตรียมความพร้อมไปฝากไข่เนี่ยค่ะ
ตอนแรกก็เตรียมจะไปแล้วนะคะแต่งานเยอะ
เป็นว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็พร้อมจะมีน้องนะคะ
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ลุ้นกันต่อไปแล้วกัน
แต่ว่าที่แน่งานแพนเค้กปังมากแล้วก็งานแน่นจริงเลยค่ะช่วงนี้
เออนะคะจ้างแพนเค้กคือแบบว่าสบายใจได้
รับรองว่าเอาอยู่ทุกงานนะคะคุณผู้ชม